เอาดูเรื่องนี้หน่อย สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อบอสค่ะอายุ ยี่สิบแปด ปี
เขาผูกคอตายเพราะว่าอกหักช้ำรัก ทีนี้วันนี้เนี่ย มีน้า น้าของ บอสเนี่ยค่ะเธอเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสามปี
เธอบอกว่าหมอปลาช่วยที หลานสิงร่าง บอสผูกคอตายเพราะอกหักช้ำรักแล้วไม่ไปไหนมาสิงร่างเธอ ทำไมอะ บอสเหรอ
แล้วเกิดอะไรขึ้นอะ อยากผูกคอฆ่าตัวตายตลอดเวลาเลย นี่ไงคะบอกหมอปลาช่วยที ทำไมอะ เฮ้ย
เออาจจะผูกคอตายตามบอสไปตลอดเลยเนี่ย หมอปลากับทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะที่บ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ
มาที่บ้านของคุณปูคุณปูอายุสามสิบสามปี คุณปูเล่าบอกว่า มีหลานคนนึงชื่อบอสอายุยี่สิบแปด
มันผูกคอตายเพราะอกหักสามสิบกันยาที่ผ่านมานี่แหละ ก็จัดงานทรงงานศพอะไรกันเรียบร้อยเนาะ
พอจัดเสร็จงานศพปุ๊บเนี่ยคุณปูก็มีอาการแปลกทันทีเลย
พอหลับตาก็เห็นเมน เห็นหน้าบอส และอยากผูกคอตายเหมือนบอสเลย
หยิบเชือกมาเส้นดิ มันบอกให้คุณผูกคอตายเหรอ มันคอแฝงมันจะให้เขาผูกคอตาย เอาเอาเชือกมาเลย อยากรู้จะผูกจริงไหม เอาวางเลย เอาวางที่เขาเลย เออนั่นแหละ แค่นั้น
คุณเจอเชือกแล้วคุณจะรู้สึกไง กลัวยังไงอะคุณลองจับเชือกดิ อะตอนนี้คุณรู้สึกไง คุณอยากผูกคอตายไหม อะเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณอยากผูกคอตาย กลัว ไม่ อืม เมื่อกี้มันอยากผูกนี่ไม่อยากผูกแล้ว หมอปลุกหมอปลาพอฟังเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำพิธีให้กับคุณปูนะคะ
เอาเชือกมาผูกไว้ที่หัวแล้วก็เอารูปของหลานชายก็คือบอสเนี่ย
มาตั้งไว้ที่ด้านหน้าแล้วก็ให้คุณปูบอก
คุณปูมองหน้ารูปหลานชายไว้
จ้องไว้ดูซิจะมีอาการแปลกไหม
หมอปลาเริ่มทำพิธีเลยนะคะเอามือกดที่หัว
เท่านั้นแหละอาการแปลกมาเลยค่ะ

ร้องไห้พี่อุ๋ยร้องไห้ตัวสั่นเลย
บอกเห็นเมนเห็นเมนเผาศพที่วัดแห่งหนึ่ง

ซึ่งเป็นเมนที่ใช้เผาศพน้องบอสนี่แหละ

หมอปลาเลยบอกโอเคเห็นใช่ไหมเห็นเมนใช่ไหมไป
งั้นไปเลย ไปที่เมน ย้ายไปทำพิธีที่เมนวัดหลักสองเลย มาถึงเมนปุ๊บ ไปไหน เอางั้นเลยเหรอ อุ้ยน่ากลัว
คุณปูมานี่เลยมาเดินขึ้นเมนไปเลยนะไปคนเดียวด้วยนะ

ถูกให้ถือรูปน้องบอสเอาไปวางหน้าเมน
ให้คุณปูนั่งเหยียดขาเอาสายสินพันรอบศีรษะแล้วก็เอามีดหมอเนี่ย
ที่หน้าผากจุดทูบหนึ่งดอกแล้วก็เริ่มสวดคาถา
คุณผู้ชมดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น

ดูสิแล้วระหว่างทำพิธีนี่ถึงขั้นหมาหอนเลยนะ

อันนี้เสียงหมาเห่า อ๋อพี่ก็ตกใจนึกว่าหมาหอน

คุณปูตัวกระตุกแล้วเป็นลมหงายหลังลงไปหมอปลาต้องคอยประคองไว้
แต่ก็ยังลืมตาได้แบบว่าอ่อนแรงเบา

ก็วนวนมีดไง
หมอปลาเคยทำพิธีนานกว่านี้เหรอพี่อุ๋ย
มาตั้งไกลหมอปลาอุตส่าห์มาจากบ้านมาถึงนี่ ก็ปกติเขาทำพิธีแค่นี้
เอาสายสินวนรอบแล้วก็มีท่องท่องบ้างเอามีดหมอวนๆบ้างจิ้มจิ้มบ้างไง อ๋อนี่ดูดูหน้าตาดูเออดูผ่อนคลายขึ้นนะดูสดใสขึ้น
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราตั้งกล้องแล้วส่องไฟให้ด้วยไหม

หมอปลาบอกว่าวิญญาณที่มาเข้าร่างคนส่วนใหญ่ชอบทำพฤติกรรมซ้ำในช่วงก่อนตาย
ก็เลยทำให้คนที่ถูกเข้าสิงร่างเนี่ยมีอาการแบบเห็นภาพหลอน
เพราะว่าคนที่ตายไปแล้วคิดว่าตัวเองยังไม่ตาย
ก่อนหน้านี้รู้สึกอยากผูกคอตายอยากผูกคอตายอยากผูกคอตายตลอดเวลา

วิ่งไปวิ่งกลับที่ทำงานกลับบ้านหลายครั้งเพราะเป็นห่วง
ก็เลยอยากจะให้หมอปลามาช่วยปลดปล่อยวิญญาณของหลาน
สบายใจก็ดีแล้วจะได้ทำมาหากินกัน

ทุกผู้ชมครับตามกันต่ออีกหน่อยก็แล้วกันนะ